เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าเดอร์มอลงามวงวา
เกิดอะไรขึ้นไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
มีคนโดนต่อยนะคะ ตรงตรงเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
กลหนึ่งแปดห้าสี่ กลหนึ่งแปดห้าสี่จำทะเบียนได้ กลหนึ่งแปดห้าสี่ ไปแล้ว แจ้งเข้าสพเก้าหนึ่งเลยหนึ่งหกสี่สี่ หนึ่งหกสี่สี่

ห้าสี่อะ เป็นเป็นรถอะไรนะ รถ

ห้าสี่อะ มาก

เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก

คลิปเหตุการณ์แล้วก็โพสต์

ร่างกายผู้ชายคนหนึ่งบริเวณ
ริมถนนหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง

ที่ผ่านมานี่เองค่ะซึ่งเธอก็ได้โพสต์คลิป
พร้อมกับข้อความทำนองว่าทำร้ายคนแก่ฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียน
กไก่ลอลิงหนึ่งแปดห้าสี่หน้าเดอร์มอลงามวงวานสงสารลุงมาก
เลือดออกไม่หยุดเลยซึ่งสภาพผู้ชายคุณลุงเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่เห็นค่ะก็มีเลือดอาบทั้งบริเวณปากคาง
แล้วก็เสื้อผ้าซึ่งเธอแล้วก็เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
รวมทั้งคนในระแวกนั้นก็พากันช่วยเหลือก่อนที่จะเรียกรถพยาบาล
มารับตัวคุณลุงไปรักษาต่อค่ะ ทีนี้เธอก็เล่าบอกนะฮะว่า
เห็นลุงขับแท็กซี่มาช้าเหมือนรถจะติดติดดับเนี่ย
จากนั้นคนขับรถนะฮะก็ฟอร์จูเนอร์เนี่ยซึ่งขับตามหลังมาก็ปาดหน้า
ลงไปเคาะกระจกของคุณลุงแล้วก็ต่อยเลยคุณผู้ชม
ปุ๊บต่อยหน้าทันทีจากนั้นก็รีบขับหนีไป
เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ไปก็มีชาวโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาจจะ
คืออารมณ์เนี่ยอาจจะแบบว่าขับช้าจังมาขวาง
ทำไมอะไรประมาณนี้ก็เลยโมโหลงไปต่อยเขา
เพื่อที่จะสอบถามว่าทำทำไมไปทำคุณลุงเขาทำไม

คือประเด็นนี้บางคนก็แสดงความเห็นใจคุณลุง
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งมันก็มีข้อมูลออกมานะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
พ่อของเธอเปิดอู่รับซ่อมรถที่บ้าน
ลุงคนขับแท็กซี่คนนี้มาหาบ่อยเกือบจะทุกวัน
ลุงชอบดื่มสุราดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังมาเรียก
แต่ไม่รู้ลุงแกขับรถแท็กซี่ได้ยังไง
เราไม่เคยเห็นลุงขับขับไปก็ไม่ได้รับผู้โดยสารหรอก
ป้าที่ได้นั่งคุยด้วยบอกว่าญาติแก่บ้านรวยไม่เดือดร้อน
แต่คนที่ไปก่อเหตุทำร้ายลุงก็ทำรุนแรงเกินไป
ส่วนขับแท็กซี่ส่วนคนขับแท็กซี่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ

ถึงแม้แกจะเมาหรืออะไรก็ตามทีแต่ว่าทำไมต้องไปต่อยเขา

ยังไงก็ใครทำรับผิดชอบด้วยแล้วกันนะฮะ